มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวนะคะ
ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสกับนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง
นอกเหนือจากพระบรมราชวาสในพิธีพระราชทานปริญญาบัติ
เพราะทรงให้ความสำคัญด้านการศึกษาค่ะ
เป็นรากฐานนำไปสู่การพัฒนาให้ประสบกรณิกรในภาคอีสานมีความเจริญก้าวหน้า
มีเรื่องราวที่น่าประทับใจทุกครั้งนะคะที่รอยพระบาทย่างไปถึง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
อาคารพระราชทานปริญญาบัตรเก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่บรรดาศิษย์เก่าต่างจดจำไม่ลืมเลือน
เมื่อครั้งรับพระราชทานปริญญบัตรจากพระหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ในวันเดียวกันนั้น นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งก็มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดเช่นกัน
ก็มีโอกาสได้เข้าไปเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิด
หลังจากที่พระองค์ท่านพระราชทานปริญญาบัตรเสร็จ
ก็จะเริ่มมีปฏิสันถานกับนักศึกษาใหม่

ไม่มีเป็นพิธีรีตองทางการท่านก็จะพูด
บางครั้งก็พูดให้เราหัวเราะได้
นะพระองค์ท่านก็จะมีพระอารมณ์ขันของพระองค์ท่านสอดแทรกไป
ทำให้พวกเรารู้สึกเออ คนที่เป็นพระเจ้าอยู่หัว
เนี่ยรู้สึกเป็นกันเองกับพวกเรานะ
รู้สึกไม่เกรงเหมือนกับตอนคุยกับอาจารย์ด้วยซ้ำไปอะไร
อันนี้ก็เป็นความประทับใจในในครั้งแรกเลยที่ได้พบเห็น
มีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านเป็นห่วงเป็นใยพวกเรา

แล้วก็ชื่นชมบทบาทของมหาวิทยาลัย
ที่ได้พัฒนาภูมิภาคนะต่อเนื่องขึ้นมา
หาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับพระมหากรุณาธิคุณ

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดมหาวิทยาลัย

จากนั้นก็เสด็จไปประกอบพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต

และยังถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียว
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
เพื่อมีกระแสพระราชดำรัฐให้กำลังใจในการเรียน
พระองค์ท่านมีพระราชดำรัสว่า
การตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้นอีกแห่งหนึ่งนั้นเป็นคุณอย่างยิ่ง

ขยายออกไปยังภูมิภาคที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของประเทศ
ซึ่งต่อไปจะเป็นผลดีแก่การพัฒนา
ยกฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนในภูมิภาคนี้เป็นอย่างยิ่ง
ความสำเร็จของการตั้งมหาลัยขอนแก่น
จึงเป็นความสำเร็จที่ทุกคนควรจะยินดี
ก็เลยเข้าใจว่าตรงนี้กระมัง
ที่พระองค์ท่านอยากจะกระตุ้นให้พวกเรา
รีบเรียนหนังสือรีบสำเร็จ
อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่พระเจ้าอยู่หัว
ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพวกเราแล้ว
พวกเราจะไป เกเรเกกมะเหล็กเสเพลก็คงไม่ได้ละ สามสิบ

เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เน้นย้ำด้านการพัฒนาการเกษตร
ซึ่งที่นี่เคยมีโครงการให้ประชาชนกว่า สิบ ครัวเรือน
เข้าไปเรียนรู้การเกษตรแบบครบวงจรภายในมหาวิทยาลัย
รวมถึงพัฒนาด้านวิศวกรรมเพื่อท้องถิ่น
จนเกิดฝ่ายน้ำล้นต้นแบบชื่อฝ่ายประชาอาสา
โดยคณะวิศวกรรมเป็นผู้ออกแบบนำไปใช้ในทุกพื้นที่
ส่วนด้านการแพทย์พระองค์ทรงห่วงใยสุขภาพของคนภาคอีสาน
เมื่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นสร้างโรงพยาบาล
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์
และพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์
หลังก่อสร้างอาคารตรวจรักษาและอาคารบริการแล้วเสร็จ
พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาล
นอกจากนี้ยังมีพระราชดำรัฐชื่นชม
ที่โรงพยาบาลสร้างเรือนพักญาติผู้ป่วย

จะได้ไม่ลำบากหากต้องไปเฝ้าไข้และประหยัดเงินด้วย
ความประทับใจเหล่านี้ถูกเก็บรวบรวมไว้ในหอจดหมายเหตุ

ให้คนรุ่นหลังได้เข้าไปศึกษา
ทั้งภาพพระบรมราโชวาทพระราชดำรัส

แสดงให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัย
ที่ทรงให้ความสำคัญด้านการศึกษา
เน้นต่อยอดพัฒนาคุณภาพชีวิตประสบกนิกรในภาคอีสาน
ให้เจริญรุ่งเรืองจวบจนปัจจุบัน